ไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเช็คสถานะหัวใจของแม่สุสุนารีกันหน่อย
อย่างที่เรารู้กันดีเนาะว่าก่อนอันนี้แม่สู่เนี่ยเพิ่งจะเลิกรากันไปกับสามี
หนุ่มรุ่นน้องคุณวาวเตอร์อายุห่างกันตั้งยี่สิบปีนะ
ซึ่งหลายคนก็เป็นห่วงทั้งแฟนคลับทั้งเพื่อนสนิทเองก็เป็นห่วงว่าแม่สู่จะโอเคไหม
เพราะว่านอกจากจะเลิกรากับแฟนแล้วเนี่ยก็ยังมาสูญเสียพี่สาวที่รักมากไปก่อนหน้านี้ด้วยอะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะเชื่อว่าใครที่ได้ติดตามชีวิตแม่สู่ผ่านทางโซเชียล
ก็น่าจะได้ใจชื้นกันขึ้นมาบ้างใช่ค่ะแม่สู่เนี่ยโพสต์ภาพแล้วก็คลิปที่เจ้าตัวเนี่ย
ไปเที่ยวที่ยุโรป ใช่ค่ะ ไปเที่ยวทั้งฝรั่งเศสแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ ไปปารีสมาสักครู่
เยือนยุโรปทั้งทีนี่จ้ะเก็บภาพสวยมาฝากเอฟซีที่ไทย
ให้ไทยได้ดูเหมือนกับว่าได้ไปเที่ยวกับแม่ด้วย
จากวิวสวยเนี่ยแม่ยังถ่ายคลิปให้ดูวิถีชีวิตที่นู่นนะคะ
ซึ่งคลิปเนี่ยน่าจะถูกใจแฟนเป็นคลิปนี้เป็นคลิปนี้เลยที่น่าจะถูกใจแฟน
ซุปหน่อไม้ใช่ไหมอะใช่ค่ะ
รวมไปถึงยังโชว์บรรยากาศที่แม่สู่นั่งกินอาหารไทยในห้องพัก
ที่เต็มไปด้วยหลากหลายเมนูที่ชวนให้น้ำลายไหล
เห็นแล้วบอกเลยว่าเมนูไหนก็ไม่แซ่บถึงใจ
เหมือนอาหารไทยใช่ไหมจ๊ะแม่จ๋า

อันนี้แบบตกเล็ก

อร่อยจริง แล้วก็เนี่ย ก้อยก็เหลือ

ปลาตัวเล็กเนี่ยนะเอามาตำเป็นน้ำพริก

อาหารไทยก็น่าจะทำให้แม่เนี่ยหายคิดถึงเมืองไทยอยู่บ้างนะคะและบอกเลย
ว่าทริปนี้เนี่ยนะแม่สู่แฮปปี้สุดเลย
ใครที่เป็นห่วงสภาพจิตใจของแม่
แม่แอบบอกผ่านแคปชั่นเอาไว้แล้วนะคะว่า
ภาพอาจจะไม่ค่อยเคลียร์แต่หัวใจคนในภาพเคลียร์แล้วเด้อ

เรื่องนะคะทุกคนค่ะยังโสดอยู่ในโหมดสวยด้วย